สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
เราไปเริ่มต้นกันที่ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ก็ร่วมแสดงความเสียใจกับการเสียชีวิตของน้องเล็กเพชรมงคลนะครับ
นักมวยในวัยสิบสามปีนะครับที่ต่อยมวยการกุศลนะครับ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะครับก็ว่ากันแบบนั้นก่อนนะครับ

จนไปถึงเรื่องของการถกเถียงเรื่องการแก้พระราชบัญญัติกีฬามวยนะครับ
เมื่อวานนี้ครับที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดถนนวิภาวดีนะครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ก็มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของน้องเล็กเด็กชายอนุชาทาสโกนะครับ
อายุ สิบสาม ปีหรือว่าเพชรมงคลสวิไลทองที่เสียชีวิตจากอาการเลือดคั่งในสมองนะครับ
จากการ ชกมวยการกุศลโดยมีนายดำรง ทาสโกนะครับ
ลุงของน้องเล็กเดินทางมารับมอบครับ
ป้อมก็ให้กำลังใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย
แล้วก็ชื่นชมในตัวของเพชรมงคลหรือว่าน้องเล็กนะครับ
ชกมวยการกุศลหาเงินมาให้กับครอบครัวครับ
ส่วนนายดำรงคุณลุงก็มองว่าการเสียชีวิตเกิดจากอุบัติเหตุ
แต่ก็อยากจะฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ควรจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็อุปกรณ์ป้องกัน
ก่อนการขึ้นชกเป็นสำคัญเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ อยากฝากถึงน้องๆเยาวชนนักมวยนะครับในเรื่องของ สตาฟเทรนเนอร์นะครับแล้วก็รวมถึงผู้ฝึกสอนนะครับน่าจะมีการนำในเรื่องของ วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
มาช่วยแล้วก็มีเครื่องป้องกันนะครับ ในการแบ่งช่วงอายุที่ผมผมพูดไปตั้งแต่ก่อนนะครับ แบ่งช่วงชั้นอายุอย่างนี้นะครับ แต่เราไม่ได้ห้ามว่า เออ อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็ยัง ให้รักษาศิลปะมวยไทยต่อไปครับ
แต่ในเรื่องของความปลอดภัยคือผมเน้นนะครับ